คุณผู้ชมฮะเรื่องของการชุมนุมเมื่อวานนี้
ม็อบสามกันยายนนะครับก็นัดชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์
เมื่อวานนี้โอ้โหแก่นำคับข้างเลย

เป๋าไอลอนรุ้งปนัสยายาใจทะลุฟ้าครูใหญ่อัตภพล
แล้วก็มีไฮโซลูกนัทเข้าไปร่วมด้วย
สักประมาณตอนเย็นนะฮะห้าโมงเย็นนะครับ
แต่ทีนี้ฮะหลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุม

แล้วก็กลุ่มทะลุฟ้าที่ราชประสงค์แล้ว
มันเกิดเหตุขึ้นอีกจุดหนึ่ง

เพราะว่าตำรวจได้เข้าไปควบคุมรถเครื่องเสียง
ของกลุ่มทะลุฟ้าที่ขับผ่านมาบนถนนผลโยธิน

ตำรวจขับรถปาดหน้าและขอเข้าตรวจค้นรถค้นตัว
พร้อมจะนำตัวคนในรถสองคน

แล้วก็แจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินครับ

ก่อนที่ตำรวจจะถอนกำลังออกไป
โดยเชิญตัวกลุ่มสมาชิกของกลุ่มทะลุฟ้าสี่คน

เพื่อที่จะสอบถามแล้วก็ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน
จุดนี้เองเป็นจุดที่เกิดความวุ่นวายเล็กน้อย
ไม่กลั่นแกล้งเอางี้ด้วยกันพี่ก็ไม่กลั่นแกล้งพี่ก็ว่า
ตามหน้างานทั่วตามสภาพแต่ตอนนี้ที่ต้องขอให้เหตุการณ์เนี่ยยุติเบาบางก่อนเลยต้องขอตรงนี้นิดนึงเดี๋ยว

โอเคไหม ก็เดี๋ยวโฮไว้แป๊บนึงเราก็คือสามารถไป ถือว่าคำพูดของพี่เป็นคำพูดของผู้ใหญ่ผมจะรับฟัง เขาจะปล่อยหนูกลับบ้าน ปล่อยกลับนะครับ

อาจจะบอกว่าผมเพิ่งออกมาจากจุดนี้เอง โอเคไหม ได้ครับได้ครับ ผมผมผมขอบอกชื่อได้ไหมพี่ โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยว

สี่คนเลยเหรอพี่สองคนได้ไหม
กลายเป็นเหตุการณ์ความไม่เข้าใจกันแล้วก็ชุลมุนณจุดนี้
เพราะว่าทั้งคนขับคนนั่งมาที่รถเครื่องเสียง

ตำรวจมาเป็นกองกำลังแบบนี้เลยนะครับ
ต่อมาไฮโซลูกนัดนายธนัดธนากิจอำนวย
แนวร่วมกลุ่มทะลุฟ้าก็ได้เข้าเจรจาให้การช่วยเหลือ
กับกลุ่มทะลุฟ้าที่ตำรวจควบคุมฝุงชน
ควบคุมตัวไว้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้มีสี่คน
สุดท้ายแล้วเมื่อกี้เห็นการเจรจากันแล้วนะฮะ

โดยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใดนะครับ
เมื่อวานนั้นมีทั้งการชุมนุมที่แยกราชประสงค์
ตั้งแต่เย็นจนถึงสองทุ่ม
แต่คู่ขนานกันก็คือตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นเหมือนกันฮะ
ทะลุแก๊สก็มาที่สามเหลี่ยมดินแดงแล้วครับ
โดยเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนได้เข้ากระชับพื้นที่
หลังจากที่มีการชุมนุมณจุดนี้ตั้งแต่หกโมงเย็นยันสี่ทุ่ม
มีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าหากลุ่มผู้ชุมนุม
ยังคงปักหลักปะทะกับเจ้าหน้าที่ยามดึก
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมตอบโต้ด้วยการยิงพลุเข้าใส่
มีการจุดกองไฟที่ใต้ทางด่วนยิงพลุไฟเป็นระยะ
จนกระทั่งสุดท้ายนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมก็ทยอยแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
ซึ่งในระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้ากระชับพื้นที่
ได้เกิดมีเหตุการณ์ปะทะคารมกับชาวบ้านย่านดินแดงนี้ด้วย
เนื่องจากชาวบ้านเองพ่อค้าแม่ค้าอยู่ระหว่างการเก็บร้าน
แต่ก็เจอลูกหลงฮะนี่เจอแก๊สน้ำตาเข้าไปเต็มนะครับ

ชาวบ้านชาวช่องชาวตลาดชาวแฝดดินแดง
จะได้รับผลกระทบแบบนี้เป็นประจำนะฮะ
ส่วนในวันนี้เองถามว่ามีการชุมนุมไหมยังมีต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าทั้งแนวร่วมธรรมศาสตร์และกลุ่มลีเด็ม
หนึ่งในแนวร่วมม็อบราศดรได้นัดหมายการชุมนุมแบบไร้ผู้นำ
ที่หน้าสารเอกอัครราชทูตสวิสเตอร์แลนด์ที่ถนนวิทยุ

ว่าจะเคลื่อนพลไปที่พระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่หกที่สวนลุมพินีนะครับ
ส่วนกลุ่มในช่วงเย็นบอกกรลายจุดนะฮะ
คือสมบัติบุญงามอนงแล้วก็นายนัทธวุฒิสายเกลือ
ก็นัดชุมนุมขับไล่นายกรัฐมนตรี
แยกที่เขาบอกว่าจะเป็นแยกประจำของพวกเขาแล้ว

เขาจะขับเคลื่อนกันแบบนี้ สามสี่ วันนะฮะ
สำหรับที่แยกอโศกนะครับ